สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
แน่นอนครับเป็นประจำทุกปีเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว
หนึ่งคำถามที่มักจะเกิดขึ้นก็คือเอ๊ะทำไมเมืองไทยของเราไม่มีหิมะตกเหมือนเพื่อนบ้าน
พม่าตอนบนอย่างเวียดนามตอนบนบ้าง
แล้วถ้าหากจะทำให้หิมะตกในเมืองไทยของเรานั้นจะต้องทำอย่างไร
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหิมะกันก่อนนะครับ
นี่แหละครับคือหิมะที่หลายคนอยากเจอ
ถ้าหากจับมาสัมผัสแล้วเนี่ยนะครับหลายคนถ้าหากเคยจับแล้วคงจะรู้สึกเหมือนกัน
ก็คือรู้สึกนุ่มละเอียดมือดูใกล้ก็มีลักษณะเป็นเกร็ดแล้วครับ
ไม่ได้แข็งเหมือนลูกเห็บในบ้านเรานะครับที่ใช้ปลาหัวคนแตกได้
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นเกล็ดหิมะสวยแบบนี้
มันผ่านกระบวนการขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง

คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ในมือนี้คือไอน้ำนะครับที่ลอยอยู่ในอากาศ

ที่จะมาควบแน่นกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ซึ่งเกล็ดน้ำแข็งนั้นก็เป็นเกล็ดขนาดเล็กนะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑ไปจนถึงยี่สิบมิลลิเมตรเท่านั้น
สภาพอากาศที่จะทำให้เกิดหิมะได้จะต้องมีความชื้นค่อนข้างเหมาะสมนะครับ
และที่สำคัญอุณหภูมินะครับระหว่างชั้นบรรยากาศไปจนถึงพื้นดินเนี่ยนะครับ
จะต้องต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียต
แบบนี้ครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดหิมะเกิดขึ้นได้
และแน่นอนครับภูมิประเทศนั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียว

โดยพื้นที่ที่มีหิมะตกเนี่ยนะครับ
จะต้องเป็นพื้นที่ที่อยู่ในมือผมนี่แหละครับ
เป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือเส้นลัจิจุดที่ ยี่สิบสาม องศาเหนือ

สภาพอากาศในบริเวณดังกล่าวก็จะมีสภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ
และที่สำคัญในช่วงฤดูหนาวนั้นก็จะมีโอกาสเกิดหิมะเกิดขึ้นได้มากที่สุดเลยทีเดียว
แต่ว่าเมืองไทยของเราครับน่าเสียดายหน่อยเฉียดไปนิดเดียวเอง
พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณเขตร้อนชื้นร้อนแบบนี้
โอกาสการเกิดหิมะก็เป็นไปได้น้อย
แต่ว่าถ้าหากอยากทำให้มีหิมะตกทำอย่างไร
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้ดีนะครับ

ต้องเขยิบเมืองไทยของเราขึ้นไปครับ
เขยิบไปไหนก็คือเขยิบขึ้นไปอยู่ที่ไลติจูดที่ ยี่สิบสาม องศาเหนือ

ว่าติดกับจีนมากที่สุดนะครับ
อย่างเช่นเทือกเขาซาปานะครับ

ทุกปีในช่วงฤดูหนาวถ้าหากหนาวจัดจริง

พื้นที่ดังกล่าวนั้นสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ

จะต้องยกเมืองไทยของเรานั้นสูงขึ้น
ประมาณ สามพัน ไปจนถึง ห้าพัน เมตร
แบบนี้ก็จะทำให้เมืองไทยของเรานั้นมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี
และถ้าหากเข้าสู่ฤดูหนาวก็อาจจะมีหิมะเกิดขึ้นได้นะครับ

ไปดูที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานกันสักหน่อยนะครับ

และถ้าหากทำให้ภูเขาภูต่างในบริเวณดังกล่าวสูงขึ้น
อยู่ที่ประมาณ สามพัน ไปจนถึง ห้าพัน เมตร
ก็อาจจะทำให้เกิดหิมะตกได้

ยกดอยอินทนนท์ไปตั้งในสองจังหวัดนี้

ถ้าหากหนาวจัดจริงก็อาจจะมีหิมะตกได้เช่นเดียวกัน
และนี่แหละครับคือโอกาสที่จะมีหิมะตกในเมืองไทยของเรา
แต่แน่นอนครับหิมะเหล่านี้นอกจากจะมีความสวยแล้ว
หากตกในเมืองไทยของเราจริงคงจะมีปัญหาตามมามากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตความมั่นคงของอาหาร
เพราะว่าหิมะที่ตกลงมาท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดแบบนี้
ก็จะทำให้พืชพันธัญหารต่างล้มตายกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ไม่เหมือนกับไม้เมืองหนาวนะครับที่มีฤดูผัดใบฤดูใบไม้ผลิ
เพื่อที่จะปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้น
และนี่แหละครับคือความหนาวเย็นที่นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ